อันนี้ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิปของหลวงปู่รูปหนึ่ง
ทำพิธีนะฮะถือประหลัดขิกอยู่ในมือหลายอันนะประหลัดขิกเล็กเนี่ย
และอยู่ประหลัดขิกขยับเองได้
บอกว่าหลวงปู่ทำพิธีเสกให้มันขยับนะฮะไปดูคลิปกันก่อนนะครับ ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเขาแชร์กันมาเราก็เลยออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
คุณดิฉันดูแบบกลั้นหายใจคือคือยังไงคะมันกระดุกกระดิกขยุกขยิกได้
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกแล้วก็หลุดจากมือนะฮะ
นี่เขาบอกว่าเป็นคลิปของหลวงปู่นนจันทวิโรแห่งสำนักสงเขา

จังหวัดประจวบคลีขันกำลังทำการเสกฮะ
เสกประหลัดขิกในอุ้งมือให้ดิ้นได้
และยังมีคลิปที่หลวงปู่เสกเบี้ยแก้ให้เป็นของขลังอะไรอีก

คลิปนี้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นำมาโพสต์ไว้
แล้วก็เขียนข้อความว่าประหลัดขิกหลวงปู่นนท์
แน่นอนชาวเน็ตเห็นแล้วสองทางฮะ
ก็ดูสิก็เอ๊ะมือหลวงปู่นี่ขยับไหมนะ
เออเสียงแตกเป็นสองทาง
ทางหนึ่งไม่เชื่อบอกว่ามือหลวงปู่ขยับ
หรือไม่ก็นิ้วก้อยที่ซ่อนอยู่ใต้ประหลัดขิกเล็กเนี่ย
ดันดันดันดันจนประหลัดขิกขยับ
อุ้งมือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ในเน็ตเขาก็ถามกัน
ส่วนคนที่เชื่อบอกนี่คืออภิญญาอาคมขลังของหลวงปู่นนท์
นะครับสาธุสาธุและถามวิธีการเช่าบูชาด้วยนะฮะ
แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะฮะที่แชร์กันอยู่บอกว่า
เป็นการเสกประหลัดขิกเล็กสีขาวเนี่ยนะฮะ

แล้วเดี๋ยวคุณดูเนี่ยประหลัดขีกอันหนึ่งอันเล็กเนี่ย
มันโด่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ค่อยดูนี่ มันตั้งขึ้นมาทันทีเลยเขาก็เลยแชร์กัน
แล้วก็บอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่สำนักสงเขาพรานทูปที่ประจวบ
ก็ไปพบกับพระครูประหลัดนนท์
ท่านได้เปิดเผยว่าตามคลิปเป็นการทำพิธีปลุกเสก
สิ่งที่มีพุทธคุณทั้งด้านการเดินทางปลอดภัยและค้าขายดี
หากไม่เชื่อหรือไม่นับถือก็ไม่ต้องบูชาไป
อกจากนี้ยังมีการปลูกเสกวัตถุมงคลอีกหลายชนิด
ซึ่งมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ในประเทศและต่างประเทศเดินทางมากราบไหว้
ขอบูชาวัตถุมงคลอย่างต่อเนื่อง
ฟังเสียงของหลวงปู่นนท์นะฮะ ขึ้นรถลงเรือ ขายของ เป็นของไม่ค่า แต่ ขายไม่เชื่อจะเอาไปทำไม ไปขายของทำไมโยนทิ้งอธิบายเลย นี่เขาก็ทำมาเนี่ยไม่ใช่ของโกหกแต่ว่าโกหกว่าขายขายของก็ได้ ขายก็ได้เออใบยาง

แล้วก็วันนี้มีชาวบ้านมาทำบุญที่สำนักสงฆ์ด้วยนะครับ
ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อนะ
ใครเชื่อก็เชื่อก็บูชาไปใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะฮะ